ที่บางเสร่ที่ชนบุรีเนี่ยตกอกตกใจกันเลย
อยู่ดีนะคุณเสียงปืนปั้งเป็นสิบนัดเลยค่ะ
มันเกิดอะไรขึ้นตอนนี้จับมือยิงได้แล้ว
เอาไปดูเหตุการณ์จากกล้องวงจรปิดกันก่อนนะคะ
เนี่ยเนี่ยปืน เนี่ยปืน โอ้โหคุณผู้ชม เมื่อกี้ได้ยินเสียงรัวปืนฮะถ้าจะยิงขนาดนี้นะ

ชาวบ้านเขาตกอกตกใจรีบปิดร้านรีบหลบเข้าไปในบ้านเลย

บางเสร่อำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรีค่ะคุณผู้ชม
แล้วมุมที่คุณผู้ชมดูอยู่เนี่ยเห็นไหม
แล้วในมือเขามีอาวุธปืนอยู่ด้วยค่ะ

ใช่ค่ะชาวบ้านเขาก็เลยบอกผู้กำกับสพสัตหีบนะ
ผู้กำกับก็ให้สารวัตรปราบปรามให้ตำรวจเนี่ย
มาสอบถามข้อมูลจนรู้ว่าอ๋อ
เสียงปืนที่ได้ยินรัวเป็นสิบนัดเนี่ย
สรุปมีคนโดนยิงนะได้รับบาดเจ็บหนึ่งคน
แล้วพอไปตรวจสอบในที่เกิดเหตุโอ้โหปลอกกระสุนปืนเพียบเลยนะคะ
นอกจากนี้เนี่ยประตูบ้านชาวบ้านเอ่ย
กำแพงบ้านเขาก็มีรอยกระสุนปืนด้วย
เสียงโป้งโป้งอะนะนึกว่ามันตีตูดถังก็ยังว่าโหทำไม
มาที่รีสอร์ทเราก็ไม่รู้นะเราไปอยู่ที่คานเรือ ก็ถึงได้พอเย็น

รอยกระสุนปืนมันอยู่ที่กำแพงแบบนี้ค่ะ
เจ้าหน้าที่เขารู้ตัวคนก่อเหตุแล้วนะ

ก็ตามทั้งสองคนให้มามอบตัว
ปรากฏว่านายจิรายุเนี่ยเข้ามามอบตัว
กับเจ้าหน้าที่นะคะเขาแสดงความบริสุทธิ์ใจ
แล้วก็บอกกับตำรวจว่าวันนั้นผมทะเลาะกับพิเชษ
แล้วก็มีการขับรถไล่ตามกันเอาอาวุธปืนมายิงจริง
แต่ไม่ได้หมายจะฆ่ายิงแค่ข่มขู่เฉย
หลังจากนั้นยิงแล้วแยกค่ะแยกกันไป
เบื้องต้นเนี่ยตำรวจก็แจ้งข้อกล่าวหานะคะ
ร่วมกันมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
แล้วเรื่องของการพกพาอาวุธปืนเข้าไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ
และเรื่องของยิงปืนโดยใช่เหตุ
เดี๋ยวต้องตามตัวคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องมาดำเนินคดีด้วย
ตำรวจเขาได้เบาะแสแล้วเขาดูภาพจากกล้องวงจรปิด
จากหลักฐานที่ชาวบ้านมามอบให้ทั้งหมดเนี่ย
รู้เลยนะฮะตามจากทะเบียนรถก็รู้เลยนะฮะ ใช่ค่ะ